และอย่างที่เห็นเนี่ยนะว่าเป็นพาดหัวข่าวของเราเนี่ยนะครับ
ตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นถูกลอบสังหาร

โลกช็อกความรู้สึกมากเลยนะครับ
แล้วก็แน่นอนเมื่อวานมีวินาที
ที่จับภาพได้ในการลอบสังหารด้วย
แล้วก็วินาทีในการที่ช่วยเหลือชีวิต
แม้ว่าสัญญาณชีพจะไม่มีหลังถูกยิงก็ตาม
นะครับและท้ายที่สุดก็ถึงแก่อศัลยกรรมนะครับ

ขณะที่อดีตนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นนั้น
เดินทางลงพื้นที่เพื่อที่จะไป

นี่คาดว่าเป็นจังหวะที่ผู้ก่อเหตุ
ได้ยิงนายชินโซอาเบะ
อดีตนายกรัฐมนตรีที่ปราศัยหาเสียง
ที่เมืองนาบราทางตะวันตกของประเทศ
นี่คุณ เห็นไหมฮะ คือมีทั้งภาพข่าว
มีทั้งภาพคลิปจากคนที่เขาไปฟัง

กำลังยืนอยู่บนแท่นนะฮะหลังจากนั้นเกิดกลุ่มควันขึ้น
จุดนั้นแหละครับเป็นจุดที่น่าจะเป็นการยิงนะฮะ
มีเสียงปืนดังขึ้นสองครั้ง
นายอาเบะล้มลงฮะมีเลือดออกมาทางบริเวณหน้าอกและลำคอ
คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพนี้นะครับ
เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ทั้งกาด
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ติดตามนายชินโซอาเบะพยายามเข้าไปช่วยเหลือ
เห็นเลือดไหมฮะบริเวณเสื้อเชิดสีขาว
ด้านซ้ายเนี่ยนะครับตรงลำคอก็มีเลือดนะฮะ
ก่อนที่เขาจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยเร่งด่วนนะครับ
มีอาการสาหัสไม่รู้สึกตัวและไม่พบสัญญาณชีพนะครับ
กระทั่งสื่อของญี่ปุ่นได้ประกาศการเสียชีวิตอย่างเป็นทางการ
เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในท้องถิ่น
คือถูกลอบสังหารเวลาสักประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเหมือนกัน
ตามเวลาท้องถิ่นของญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ทางการเขาประกาศว่าเสียชีวิต
ตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
คือมันจะมีมุมภาพหลายมุมนะคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่ามีประชาชนที่ไปฟังการปราศัยหาเสียง
ของนายชินโซอาเบะได้มีการถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
ตำรวจระบุว่านายอาเบะถูกยิงจากด้านหลัง
เข้าที่หน้าอกด้านซ้ายขณะที่ผู้ก่อเหตุ
ซึ่งทราบชื่อภายหลังว่านายเทศยะยามางามิ
อายุ สี่สิบเอ็ด ปี นี่จังหวะของการควบคุมตัวนะครับ
ตอนนั้นเขายังยืนอยู่ที่เดิม

ไม่ว่าจะเป็นกาดของอดีตนายกเอง

พุ่งเข้ามาชาร์จตัวควบคุมตัวเขาไว้
นี่แล้วก็ปืนนะครับ
ปืนลักษณะเหมือนการยิงที่อาจจะเป็นควันของระเบิดด้วย

คือคุณอาวุธปืนเขามันเหมือนประดิษฐ์เอง
เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นที่บ้านพักของเขา
ก็สามารถตรวจยึดอาวุธต่างรวมถึงระเบิดได้อีกนะครับ
เขาถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่า
ซึ่งจากคลิปอย่างที่บอกอาวุธปืนประดิษฐ์สีดำตกอยู่นะครับ
สื่อญี่ปุ่นมีการเปิดเผยภายหลังนะครับว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นชาวเมืองนารานี่แหละฮะ
แล้วก็ทำงานเป็นอดีตเจ้าหน้าที่กองกำลังป้องกันตนเอง
ทางทะเลเป็นเวลา สาม ปี จนถึงปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งเขายอมรับว่าสาเหตุที่เขาก่อเหตุ
เป็นเพราะความแค้นความไม่พอใจอดีตนายยกรัฐมนตรีอาเบะ
และลงมือยิงเพื่อหมายเอาชีวิตนะครับ
แต่ว่าทางการและก็สื่อของญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่ได้รายงานออกมานะครับ
ความไม่พอใจที่เกิดขึ้น ไม่พอใจเรื่องอะไร
ตำรวจยังเปิดเผยนะครับว่าระหว่างการสอบปากคำ
ผู้ก่อเหตุได้กล่าวถึงองค์กรเฉพาะกิจแห่งหนึ่ง

ซึ่งเขาเชื่อว่านายอาเบะมีความเกี่ยวข้องกับองค์กรนี้
นี่แหละฮะเรื่องที่ยังเป็นความลับอยู่
ว่าองค์กรที่นายจินโซอาเบะไปเกี่ยวข้อง
และทำให้ผู้ก่อเหตุโกรธแค้นคืออะไร
ดูลักษณะเขายืนอยู่ตรงนี้คุณ ครับ
เขายืนอยู่ด้านหลังการปราศัย
ยืนนิ่งอยู่หลายนาทีนะ

เหมือนคอยจ้องมองนะครับว่านายอาเบะทำอะไรอยู่นะฮะ
หลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจนะครับในการยิงนายชินโซอาเบะสองนัดนะฮะ
เพราะว่าครั้งแรกนายชินโซอาเบะโดนแต่ไม่ล้ม
นะครับพอครั้งที่สองนี่ฮะเป็นครั้งที่ทำให้นายชินโซอาเบะเนี่ยล้มลงไปกับพื้นนะครับ
สื่อญี่ปุ่นยังรายงานถึงประเด็นขององค์กรเฉพาะกิจ
ที่ผู้ก่อเหตุอ้างถึงว่าอาจจะเป็นกลุ่มศาสนาครับ
ที่คนร้ายหรือว่าผู้ก่อเหตุเชื่อว่านายอาเบะมีส่วนเกี่ยวข้อง
เรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบต่อไปครับ
ขณะที่ตำรวจระบุว่าไม่แน่ชัดว่าองค์กรที่ว่านี้หมายถึงอะไร

ขณะที่การสืบสวนยังดำเนินการต่อไปอย่างเข้มข้นครับ

ทั้งนี้นายชินโซอาเบะอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ห้าสิบเจ็ดของญี่ปุ่น
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น
ที่ครองตำแหน่งนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นนะครับ นายกรัฐมนตรี

ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งนะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา
ด้วยเหตุผลด้านสุขภาพนะครับ
แล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เข้าพบหารือ
กับนายชินโซอาเบะครั้งที่เป็นนายก
บ่อยครั้งเหมือนกันนะครับเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์

ในส่วนของประเทศไทยเองนะฮะประเทศไทยเนี่ยจะได้มีการ
ออกเอกสารแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ในฐานะที่ประเทศไทยเป็นทั้งตัวแทนอาเซียนด้วยนะครับ
และอย่างเนี่ยการลอบสังหารนายชินโซอาเบะเนี่ย
ถือว่าเป็นสิ่งที่สั่นสะเทือน ในญี่ปุ่นมากๆ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประเด็นอาธิกรรม
เรื่องของการครอบครองอาวุธ
แล้วก็เรื่องของการก่อเหตุร้ายแรงแบบนี้
เพราะญี่ปุ่นเขามีกฎหมายหนักมากเกี่ยวกับเรื่องของการครอบครองอาวุธ
เขาสำรวจมาเลยว่ามีจำนวนของอาวุธปืน
ที่ลงทะเบียนไว้แค่สามแสนกว่ากระบอก
ในขณะที่ประชากรมีอยู่ถึงร้อยกว่าล้าน
อาวุธปืนบ้านเขาไม่ได้หาง่ายเหมือนบ้านเรานะ
แล้วเนี่ยมีคนมาทำก่อเหตุแบบนี้นะคะ

ท่านนายกของเราก็มีการโพสต์ในเพจของท่านนะ

กับการจากไปของอดีตนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นด้วย

ครับการลอบสังหารครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงญี่ปุ่นไปตลอดกาลเหมือนกันนะ